คุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในห้องพัก
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงเข้ามาในห้องพัก
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงสาวใหญ่คนนึง

แต่ทีนี้มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
สามีของคนตายเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คือเขาก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าผู้ชายคนนี้
น่าจะเป็นกิ๊กกับภรรยาของเขา
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นมือปืนบุกยิงสาวใหญ่
อพาร์ทเมนต์ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวราตรีมีศรีอายุสี่สิบแปดปี
ก็โดนยิงด้วยปืนลูกซองที่ราวนมซ้าย

ยื้อชีวิตนางสาวราตรีแต่สุดท้ายก็ไม่ทัน

ซึ่งชุดสืบสวนก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เห็นภาพว่านางสาวราตรีเลิกงาน
แล้วก็กลับเข้ามาที่ห้องพักช่วงประมาณสัก
นี่ค่ะถ้าเกิดว่าดูเวลา
นี่เวลาในกล้องวงจรปิดนี่คือสี่โมงกว่า
คือเขาบอกว่าพอเข้ามาในห้องพักเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นประมาณสักยี่สิบนาที
มีผู้ชายต้องสงสัยคนนึงเนี่ย
เดินตามเข้ามาก็มาเคาะประตูห้องอะค่ะ
แล้วนางสาวราตรีก็เปิดประตูให้

ผู้ชายคนนี้ก็หายไปอยู่ในห้องประมาณสักสองชั่วโมง
แล้วข้างห้องบอกว่าได้ยินเสียง
เหมือนเสียงปืนดังนัดหนึ่ง
แต่ตอนแรกข้างห้องบอกว่านึกว่าเสียงแก๊สระเบิด
ใช่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอกใจอะไร
แต่ทีนี้ค่ะพอหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เข้าไปในห้อง

เขาก็เดินออกจากห้องพักแต่เห็นท่าทีเขาไหม

สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เพราะว่านางสาวราตรีผู้ตายมีสามีแล้ว

ตัวสามีเขายังไปทำงานอยู่ที่โรงงาน

สามีเห็นภาพนี้สามีบอกว่าเนี่ย
เป็นกิ๊กของภรรยาเขา
ซึ่งภรรยาเขาหรือว่าผู้ตายเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่ก็อบอวบขาวแล้วก็พูดจาดี
ทำให้อาจจะมีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์
ซึ่งตอนนี้เขารู้รู้แล้วแหละ

เพราะว่ามันก็มีผลเกี่ยวกับรูปคดี
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรดอนหัวล่อ
ก็บอกถึงความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
คือตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ชื่อนามสกุลแล้ว
คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายสุริยาศรีภูวงอายุสามสิบหกปี

แต่ว่าย้ายออกไปสักสองเดือนก่อน
ก็คิดว่าตอนนี้ตัวคนที่ก่อเหตุ
น่าจะหลบหนีไปอยู่บ้านญาติหรือไปอยู่บ้านคนสนิท
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อขอสารจังหวัดชนบุรีอนุมัติไหมจับต่อไปด้วยนะคะ